อันนี้ก็ต้องฝากพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่ช่วยดูแลหน่อยนะคะ
ดิฉันว่าไม่จบแค่นี้แน่นะคะ
รุ่นพี่ชั้นมหนึ่งบังคับนะคะน้องเก้าขวบสองคน
มหนึ่งบังคับเก้าขวบ
บังคับน้องอายุเก้าขวบสองคนนะคะ
ให้ไปขโมยของในโรงแรมคุณผู้ชม
น้องโดนจับได้น้องต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำจะโดนรุ่นพี่ทำร้าย
นี่คือเรื่องของเด็กที่ผู้ใหญ่ต้องเข้าไปดูแลแล้วล่ะค่ะ
ขวบโดนรุ่นพี่บังคับให้มาขโมยของเขา
ช่วงเที่ยงนี้เองค่ะตำรวจสายตรวจสพเมืองกระบี่
ได้รับแจ้งจากพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองกระบี่
บอกมีเด็กผู้ชายเก้าขวบสองคนเข้ามาขโมยของในรถของลูกค้าที่จอดอยู่ใต้ตึก
พอตำรวจไปถึงเนี่ยพนักงานกำลังอบรมเด็กสองคนนี้อยู่เลยค่ะ
ตำรวจก็เลยถามบอกทำไมต้องมาขโมยของของคนอื่น
เด็กบอกว่าถูกรุ่นพี่ชั้นมหนึ่ง ห้าคนบังคับให้ทำ
รุ่นพี่จะเอาเงินไปเล่นเกมถ้าไม่ทำก็จะถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วเด็กก็บอกว่าก่อนหน้านี้ถูกรุ่นพี่บังคับให้ไปขอเงินจากชาวบ้านมาแล้วหลายครั้งด้วยค่ะ
ระหว่างก่อเหตุเนี่ยพนักงานโรงแรมบอกว่าเขาหันไปเห็นกลุ่มนักเรียนรุ่นพี่อะค่ะ ครับ
เด็กกลุ่มนั้นก็พากันวิ่งหนีแล้วก็ทิ้งน้องสองคนนี้ไว้
หนึ่งในผู้เสียหายซึ่งเป็นลูกค้าโรงแรม
เล่าบอกว่าเมื่อวานี้มีคนเข้ามารื้อค้นทรัพย์สินในรถเก่งของเธอ
ข้าวของกระจัดกระจายแต่ของมีค่าอะไรไม่หายนะคะไม่ได้หายไป
วันนี้รถของลูกค้าอีกคนนึงก็ถูกลื้อเหมือนกัน
โดยผู้ก่อเหตุจะเลือกลงมือกับรถที่ลืมล็อกประตู
โชคดีที่ทางโรงแรมเห็นก่อนก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
แต่พอเห็นว่าเป็นเด็กก็ไม่อยากเอาเรื่องค่ะ
แต่เรื่องนี้ก็ต้องเตือนเด็กแล้วก็ต้องทำให้จบนะคะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นพอพ้นตำรวจพ้นผู้ปกครองไป
ก็อาจจะถูกบังคับให้ไปทำที่อื่นอีกค่ะ
เนี่ยค่ะก็ไม่น่าจะจบแค่ปล่อยเด็กไปเพราะเห็นว่าเป็นเด็กนะคะ
อาจจะต้องตามไปถึงผู้ปกครองของรุ่นพี่ทั้งห้าคนด้วย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็มาข่มขู่อีกใช่ไหมคะ
แล้วเด็กก็ อาจจะโดนทำร้ายนะคะครับ